คุณผู้ชมค่ะที่ตามกันมาตลอดสำหรับคดีสยองที่เกาะพงันนะคะ
ฆ่าหันศพชาวต่างชาติ
ไปเจอถุงขยะที่โอ้โหแมลงวันตอมเยอะมาก
แล้วสุดท้ายไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์เป็นส่วนสะโพกตามด้วยท่อนขา

แต่ในที่สุดวันนี้เขารับสารภาพแล้วว่าเขาคือผู้ต้องหาในคดีนี้

เขาเป็นเชฟดังที่สเปนด้วย

เป็นเชฟทำอาหารแล้วมาฆ่าหันศพคนเนี่ยนะ

แล้วคนที่เขาห้าฆ่าหันศพก็คือ

เป็นหมอศัลยกรรมแปลงเพศที่โคลัมเบียค่ะ
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้เริ่มต้นตั้งแต่ สาม สิงหาคม
ที่มีเจ้าหน้าที่คัดแยกขยะไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์

จนไปเจอผู้ต้องสงสัยก็คือนายแดเนียล
เพราะว่าช่วงกลางดึกสองสิงหาคม

เอ็ดวินวัยสี่สิบสี่ปีหายตัวไป
แต่ตำรวจบอกให้การดูมีพิรุธมาก

จนสุดท้ายวันนี้ในที่สุด
แดเนียลยอมรับสารภาพค่ะว่า เขาเป็นคนฆ่าเอง
เตรียมการมาอย่างดีเพราะว่ามีหลักฐานที่ว่า
วันที่หนึ่งสิงหาคมไปตระเวนซื้อมีดแปดนิ้ว
ซื้อถุงขยะใบใหญ่ซื้อน้ำยาล้างทำความสะอาด
ซื้อฝอยสแตนเลสขัดหม้อซื้อฟองน้ำ
ซื้อถุงมือยางคือมันครบไปหมดเลยนะคะ
เบื้องต้นค่ะมันมีหลักฐานเด็ดออกมาคือ
ภาพวงจรปิดตอนบ่ายสามโมงวันที่สองสิงหาคม
จะเห็นนายแดเนียลคนนี้ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับนายเอ็ดวิน
จากท่าเทียบเรือเกาะพงันเพื่อพาไปที่รีสอร์ทหาดสลัด
ที่แดเนียลแอบเปิดเอาไว้จริงๆตอนแรกเขานัดกันว่าจะมาเที่ยว
Full Moon Party ที่เมืองไทยเอ็ดวินเป็นคนเปิดรีสอร์ทก่อน
เปิดไว้ที่หนึ่งที่เกาะพงันตั้งแต่สามสิบเอ็ดกรกฎาถึงสามสิงหา
แดเนียลไปเช็คอิน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมแล้วแดเนียลไปเปิดรีสอร์ทอีกที่หนึ่ง
ใกล้กับหาดสลัดแล้ววันที่สองสิงหาคมเนี่ย
วินมาถึงแดเนียลก็ไปรับ แล้วก็พามาที่รีสอร์ทที่ตัวเองไปเปิด
ไว้ใกล้กับหาดสลัด จากวงจรปิดจะเห็นชุดของเอ็ดวินที่นั่งซ้อนนะคะ
คือเสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นสีดำเป้ขนาดใหญ่สีดำ
ซึ่งเสื้อยืดสีดำและกางเกงขาสั้นสีดำเนี่ยค่ะประเมินแล้วน่าจะเป็นเสื้อผ้าชุดเดียว
ที่พบกับเศษชิ้นส่วนมนุษย์ในกองขยะ ภาพนี้คือภาพสุดท้ายที่กล้องวงจรปิด
จับภาพนายเอ็ดวินขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ได้นะคะส่วนวงจรปิดอีกมุมนึง
ตรงทางเข้ารีสอร์ทย่านหาดสลัดซึ่งเป็นจุดก่อเหตุตอนบ่ายสามโมงสามสิบหกนาทีสองสิงหาคม
ตรงกับข้อมูลที่ตำรวจเปิดเผยให้ผู้สื่อข่าวทราบเลยนะคะว่า
เอ็ดวินเนี่ยลงเรือเฟอรี่ตอนบ่ายสามโมงสิบหกนาทีแล้ว
เนียลก็ขี่รถไปรับใช้เวลายี่สิบนาทีนี่ค่ะ

ใช่ค่ะไปถึงรีสอร์ทที่เกิดเหตุ
ไดเนอร์คือคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตาย ครับ
เพราะว่าหลังจากที่พาเอ็ดวินเข้าไปที่ห้องพักนั้นแล้วเนี่ย
ไม่มีใครเห็นเอ็ดวินอีกเลยนะคะ
บอกว่าจากการสอบปากคำแดเนียลแดเนียลรับสารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าหันศพจริง
แรงจูงใจมาจากปัญหาความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่
น่าจะเป็นช่วงประมาณหกโมงเย็นของวันที่สองสิงหาคม
ลากยาวไปจนถึงตีสองข้ามไปวันที่สามสิงหาคม
หั่นแยกชิ้นส่วน ยัดใส่กระเป๋าเดินทางสีน้ำเงินดำค่ะ
แต่เอ้าแล้วทำไมถึงมีส่วนขากับส่วนสะโพกไปอยู่ที่กองขยะได้ใช่ไหมคะ
ก็เลยต้องแยกสองส่วนนั้นใส่ถุงดำไปทิ้งถังขยะ
ส่วนกระเป๋าเดินทางที่บรรจุชิ้นส่วนหัวและอวัยวะอื่นๆเนี่ยนะคะ
เขาไปเช่าเรือคายักษ์พายเรือออกไปทิ้งกลางทะเลแล้วค่ะ
ที่บริเวณชายฝั่งหาดสลัดกลางดึกวันที่ สาม สิงหาคมนะคะ
ใช้เวลาไปกลับแค่ยี่สิบห้านาที
จากนั้นก็เอาชิ้นส่วนที่เหลือใส่กระเป๋าเดินทางใบเดียวกัน
เอาใส่เรือคายักษ์แล้วก็พายออกไปทิ้งในทะเลอีกครั้ง

ทีมข่าวเราได้ภาพวงจรปิดมาตอนที่แดเนียลเนี่ย

มีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่หนึ่งใบวางอยู่ด้วยนะคะ
ซึ่งตำรวจยืนยันแล้วค่ะว่านี่นี่ภาพนี้ค่ะ
นั่นแหละ นี่คือขี่พาชิ้นส่วนมนุษย์

สะพายหลังไว้แล้วก็วางบนเบาะรถ
นี่น่าจะเป็นภาพของเช้าวันที่สามสิงหาคมค่ะ
เหมือนตระเวนหาจุดที่จะพายเรือเอาชิ้นส่วนทั้งหมดออกไปทิ้งในทะเลค่ะ
แดเนียลเดินทางเข้าอำเภอกเกาะพะงัน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม แล้วก็เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่หาดท้องนายปาน
ซึ่งก็เป็นโรงแรมที่เอ็ดวินจองเอาไว้ค่ะจองเอาไว้ สามสิบเอ็ดถึงสาม นะคะ
แดเนียลเข้าพักที่โรงแรมนี้วันที่ สามสิบเอ็ด แต่ไม่มีใครเห็นเอ็ดวินเข้าพักโรงแรมนี้เลย
จากนั้นแดเนียลเนี่ยพอมาถึงอำเภอกเกาะพะงันก็ไปเช่ามอเตอร์ไซค์ที่ร้านเช่ารถแถวท่าเรือ
ท้องศาลาวันเดียวกันนั้นเลยคือสามสิบเอ็ดกรกฎาคมตอนประมาณสักบ่ายโมงสี่สิบ
แล้วแดเนียลก็ไปเปิดรีสอร์ทไว้ที่หาดสลัดอีกแห่งหนึ่งห่างจากโรงแรมแรกเนี่ย
ยี่สิบแปด กิโลเมตร คือไกลมากเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีภาพวงจรปิดทางเข้ารีสอร์ทที่หาดสลัดวันที่หนึ่งสิงหาคมตอนเที่ยงห้านาที
แล้วก็อย่างที่บอกว่าตำรวจได้ข้อมูลมา
ข้อมูลแรกเลยที่ทำให้แดเนียลกลายเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ
คือแดเนียลไปซื้ออุปกรณ์ มีดถุงพลาสติกน้ำยาทำความสะอาด ครับ
อุปกรณ์ทำความสะอาดแล้วก็สินค้าอื่นๆอีกหลายรายการที่ห้างสรรพสินค้าบนเกาะพะงัน
พอซื้อเสร็จมีภาพวงจรปิดอีกค่ะมีทุกเรียกว่าอิริยาบถทุกการกระทำของแดเนียลเลย
แดเนียลขี่รถกลับที่พักพร้อมกับอุปกรณ์ที่ซื้อมา
ก่อนที่เอ็ดวินจะเดินทางมาถึงแค่หนึ่งวัน
เอ็ดวินมาถึงเกาะพงันสองสิงหาคม
แดเนียลขี่รถไปรับที่ท่าเทียบเรือ

ตามกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมได้เห็นภาพนี้นี่คือตอนขี่ไปรับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นภาพที่ขี่ผ่านกล้องวงจรปิดเพื่อเข้าพักที่รีสอร์ทที่เปิดไว้ใกล้กับหาดสลัด
จากนั้นเที่ยงครึ่งสามสิงหาคมถึงมีคนไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์ที่บ่อขยะเทศบาลตำบลเกาะพงัน
แล้วหนึ่งทุ่มสี่สิงหาคมแดเนียลมาแจ้งความว่าเอ็ดวินหายตัวไปอ้างว่าเจอครั้งสุดท้ายที่หาดริ้นตอนตีหนึ่ง สามสิงหาคม แต่ตามร่างกายแดเนียลค่ะมีรอยขีดข่วนทั่วร่างกายเลย
โดยเฉพาะที่นิ้วนางข้างขวามีรอยเหมือนมีดบาดด้วยนะคะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรค่ะบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่านายเอ็ดวินเนี่ย
เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิสัญญีประจำอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่เกาะพงัน
ส่วนแดเนียลตอนนี้สั่งการให้ผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหก
ถอนใบอนุญาตอยู่ในราชอาณาจักรไทยแล้ว
ชิ้นส่วนมนุษย์ที่พบตอนนี้ส่งไปทำการตรวจ ดี เอ็น เอ
เพื่อตรวจพิสูจนอัตลักษณ์บุคคลว่าเป็นของผู้ตายก็คือของเอ็ดวินจริงหรือไม่
ซึ่งก็ต้องใช้ทางนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเหลือเพื่อให้ได้หลักฐานที่แน่นหนา
ว่าน่าจะชัดเจนทั้งหมดเนี่ยสัปดาห์หน้า
ถ้าได้ผลตรวจเมื่อไหร่ก็จะสามารถแจ้งข้อกล่าวหา
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนได้
เพราะว่าแดเนียลมีการซื้ออุปกรณ์ทั้งมีดถุงมือน้ำยาฆ่าเชื้อ
แล้วก็อุปกรณ์เตรียมการก่อเหตุเอาไว้ก่อนเกิดเหตุล่วงหน้าถึงหนึ่งวัน
ส่วนมูลเหตุเห็นว่าน่าจะเป็นเรื่องหึงหวงค่ะ